ดูอีกหนึ่งกรณีค่ะที่เล่าไปเมื่อวันก่อน
ว่าคนที่จะขึ้นเครื่องบินแล้วก็มีพวกของเหลวอะไรต่าง
ที่เกินปริมาณที่กำหนดห้ามนำขึ้นเครื่อง

แต่ปรากฏว่ามีคนนำภาพเหล่านี้ไปโพสต์
แล้วก็บอกว่านำมาขายของแท้ตรงจาก สนามบิน ของหลุด
ของหลุดของแท้มาจากสนามบินนำมาขาย
เรื่องนี้ก็เลยต้องมีการไปตรวจสอบนะคะว่าจริงแล้ว
ของดังกล่าวที่เราทิ้งไว้ที่สนามบิน
เพราะไม่สามารถนำขึ้นเครื่องได้เพราะเป็นของเหลวในปริมาณที่เกินกำหนดเนี่ย
จริงแล้วเจ้าหน้าที่เขาจะเอาไปดำเนินการอย่างไรต่อ
เอาไปขายได้หรือเปล่าแล้วก็ ใครเอามาขาย อืม
นี่เขาเขียนไว้ชัดเจนเลยเห็นไหมเป็นของเหลวที่ยึดจากผู้โดยสาร
แล้วก็ปริมาณในขวดเนี่ยสังเกตดูคุณรัช พร บางอันเหลือเยอะบางอันเหลือน้อย
คือมันไม่เท่ากันคนก็เลยงงว่าอ้าวคุณเอาไปขายต่อได้เหรอ

ผู้อำนวยการใหญ่บริษัทท่าอากาศยานไทยจำกัดมหาชน
คุณนิตินัยสิริสมรรถการยืนยันแบบนี้นะคะ ว่าทอทมีนโยบายให้ทำลายสิ่งของ
ต่างเหล่านี้ตามกระบวนการกำจัดขยะ
ค่ะ สนามบินสุวรรณภูมิมีคนใช้บริการเยอะ ก็ว่าจ้างบริษัทเอกชน
ให้มาบริหารจัดการเรื่องของขยะตามอาคารต่างๆ
ขั้นตอนการดำเนินงานก็คือจะจำกัดสิ่งของที่ถูกยึดจากผู้โดยสารแยกออกไป
ไปที่สถานีคัดแยกขยะ คัดแยกขยะแล้วก็นำไปทำลาย
แต่ขยะประเภทของเหลวเจลสเปรย์ซึ่งเป็นของที่ยึดได้จากผู้โดยสารส่วนใหญ่
ก็จะทำลายในลักษณะของการตัดบรรจุภัณฑ์ตัดขวดทิ้งอะ แล้วก็เททิ้งอืม
คือมันเป็นพลาสติกไงเขาก็ไม่อยากไปเผาไปทำลายแบบนี้นึกออกไหมคะ
เขาก็เลย ตัดขวดทิ้งแล้วก็เอาขวดไปรีไซเคิลในลักษณะแบบนี้ มากกว่า มันไม่ย่อยสลาย อ๋อ ค่ะ
คุณนิตินัยบอกเพิ่มเติมกับทีมข่าวของเราด้วยนะคะว่า
ภาพที่เห็นในสังคมออนไลน์ตอนนี้เนี่ยก็จะมีการสอบสวนกับบริษัทเอกชนคู่สัญญา
ในการทำลายขยะของทางสนามบินเนี่ยว่ามีการทุจริตในขั้นตอนไหนหรือเปล่า
มีพนักงานเอาท์ซอร์สร่วมทุจริตด้วยหรือไม่ เดี๋ยวเขาจะไปดูกล้องวงจรปิด
เพราะว่าโทษหนักนะคะถึงขั้นไล่ออกนะคะเขาบอกว่าถ้าเกิดทำผิดจริง
มีการลักลอบเอาไปขายจริงผิดหนักถึงขั้นไล่ออกเลยทีเดียว
ตอนนี้ก็เลยขอความร่วมมือผู้โดยสารนะคะ เอาแบบนี้ดีกว่า
ร่วมมือกันนะคะ อย่าเอาขึ้นเครื่องเลยค่ะอย่าเผลออย่าลืม
เจลสเปรย์ครีมน้ำหอมเครื่องสำอางสบู่เหลวยาสีฟันต่าง
อย่าลืมเพราะว่าเขาห้ามจริงห้ามพกขึ้นเครื่อง
ย้ำแบบนี้เลยว่าความจุไม่เกินร้อยมิลลิลิตรเท่านั้นถึงจะขึ้นเครื่องได้
แล้วขึ้นเครื่องเนี่ยก็จะต้องใส่ถุงพลาสติกที่ซีลเปิดปิดเนี่ย
ใส่ถุงพลาสติกซิลไปเลยคือ เห็นของข้างในแต่ต้องปิดเลย ค่ะ
ต้องปิดสนิท ใช่ในหนึ่งถุงบรรจุได้ไม่เกินสิบชิ้น
ถ้าเกินกว่านั้นก็คือจะต้องโหลดไปใต้เครื่องแทน
ถ้าไม่อยากจะให้มีปัญหานะคะ
เห็นถูกนำมาขายต่อก็ว่าเจ็บใจแล้วพอรู้ว่าถูกทำลายยังไง
รู้สึกปวดใจยิ่งกว่า เททิ้งค่ะคุณ

แล้วบางทีบางทีใช้ไปครั้งเดียวอย่างนี้แล้วลืม